พุทธศิลป์ที่สร้างขึ้นตามคติของคณะสงฆ์กัมโพชะมีรูปแบบที่จำกัด คือนิยมสร้างพระพุทธปฏิมาซึ่งได้แก่พระสมณโคดมในแบบประทับขัดสมาธิราบปางมารวิชัย ซึ่งมีทั้งนาคปรกและทรงเครื่อง
รวมทั้งพระพุทธปฏิมายืนพระหัดขวาประธานอภัยพระกรซ้ายทอดลงมาที่พระปรัช
หรือแบบยืนครองจีวรห่มคลุมพระหัตถ์ทั้งสองข้างประธานอภัย
ดังที่ขุดพบรวมกันในหม้อดินเผาที่จังหวัดสมุทรสาคร
ซึ่งในหม้อดินเผาใบนี้ยังพบด้ามจับของกระดิ่งที่พระภิกษุในลัทธิวัชรยานหรือตันตรยานจะถือในมือซ้าย
และวัชรยานถือในมือขวาเมื่อเวลาทำวัดอีกด้วย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธ